ร้องได้ให้ล้าน

เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล
ความรักฉันเหมือนกับฝ
ทำดีสักกี่หน
ก็เหมือนฝนตกในทะเล
เธอไม่เคยรู้สึกอะไร
ฉันฝันไปเองทั้งเพลง

ฝืนไปต่อยิ่งเสียใจ ไงครับ

ไหมฮะ โล่งเลยจบไป โล่ง

นะเปิดประเดิมนะคะ
ก็ขอให้คุณดาวโชคดีกับคำเฉลยจากคุณป่าค่ะ

ครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่า

ร้อง
พี่ดามก็ทไปนะครับ
ร้อง

หนึ่งหมื่นบาทจากเพลงฝนตกใน

ชนกศรีโลพันธ์คุณดาว
น้ำตานะคะ ทั้งคุณแม่ด้วยเลยคุณแม่ก็เช็ดน้ำตาด้วยนะ
เป็นไงคะคุณดาว ร้องไห้ทำไมคะ ลูกสาวด้วยเหรอครับน่ะ
โอ้ร้องด้วยอีกคนนึง
เห็นคุณแม่ร้องไห้นาเดียก็เลยร้องด้วย นะคะ
คุณดาว ปกติแล้วเนี่ยที่บ้านเรา ทำงานได้วันละเท่าไหร่
ณปัจจุบันคุณดาวทำงานได้ไหม ต้องอยู่บ้านเฉย ไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
มีใครที่ทำงานได้บ้างในครอบครัวของเรานะตอนนี้ก็มีแฟนกับพ่อ
แฟนทำงานอะไรคะ รับจ้างฉีดยาค่าย่าอย่างเงี้ยค่ะ
ได้บ้างไม่ได้บ้างคือฉีดแค่ช่วงหน้าที่เขาหวาน ข้าว ช่วงหน้าที่มีมี
ใช่ค่ะ เหมือนกันค่ะ ทำด้วยกัน แมลง แล้วคุณพ่อล่ะคะ ทำด้วยกัน
ช่วงไหนไม่ได้ฉีดจะทำอะไร ก็แฟนเขาจะรับจ้างแบบซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า
อย่างนี้ค่ะค่ะณตอนนี้มีหมื่นนึงแล้วคุณดาว
คุณอาจะเอาเงินหมื่นไปทำอะไร มัน ทำอะไรไม่ได้เลย
ยังต้องเก็บไว้ก่อน สะสมแล้วปีนขั้นบันไดในการแข่งเกมไปก่อนเนาะ ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่าช่วงนั้นคุณดาวเคยรักษาโรคสะเก็ดเงินจนอาการดีขึ้น ดีขึ้นจนหายไหมคุณดาว
หายแบบ ไม่ไม่เป็น เลย เป็นปกติเลยผิวหนังเหมือนปกติเหมือนของเป๊ก
เหมือนของคุณปานุ่มอย่างนี้เลยทำงานทำการได้สบาย ได้
แล้วที่ต้องมาหยุดเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตรวจเลือดแล้วเจอว่าท้อง
แรกที่คุณหมอตรวจแล้วเจอว่าเราท้องตอนนั้นคุณดาวรู้สึกยังไง
ดีใจค่ะแต่ว่า ก็กังวลมากด้วย ว่าแบบถ้ามีแล้วลูกจะ แบบพิการไหม
คุณหมอแนะนำวิธีทางเลือกอะไรให้เราบ้าง เขาบอกว่า ถ้าหากว่าเรา
เลี้ยงก็ได้หรือว่าจะเอาออกก็ได้เพราะว่าเราเป็นแบบนี้
ต้องรักษาตัวเองมันไม่เป็นอะไร ก็คือจะไม่ผิดกฎหมาย ใช่
เพราะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เราไม่รู้
ไม่ใช่ว่าเราตั้งใจเอาออกคุณผู้ชมครับเวลาคนท้องเนี่ย
จริงแล้วเขาห้ามทานยาอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ได้เลยนะครับ
แม้แต่ยาพาราหรือแก้ปวดอะไรยังไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะมีโอกาส
คือมีโอกาสทำให้เด็กในท้องเนี่ยผิดปกติ ครับ อุบิเหตุได้ ณตอนนั้นคุณหมอวิเคราะห์ว่า
หลังจากคลอดลูกจะเป็นยังไงบ้างและจะมีอายุนานเท่าไหร่
เห็นบอกคลอดก่อนกำหนดด้วย คลอดตอนอายุกี่เดือนคะ ใช่ค่ะ
แปดเดือน แปดเดือนพอคลอดออกมาปุ๊บ ดูสมบูรณ์ปกติไหมคะ
ไม่ค่ะ น้อง น้ำหนักแค่โลสาม หัวกะโหลกเขาจะล้าว หนักเท่าไหร่ฮะประมาณ
เล้าประมาณห้าจุด หัวใจมีสองห้อง แล้วก็ปอดไม่เท่ากัน
เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงปอดนี่คือตีบหมดเลย หมอบอกว่าลูกเราจะอยู่ได้นานเท่าไหร่คะ
คุณดาว หมอบอกว่า อย่างเก่งคือเต็มที่เจ็ดวัน
และหลังจากวันที่คลอดจนมาถึงวันนี้เห็นน้องมาด้วย
นี่ผ่านมานานเท่าไหร่แล้วคะ อาการของน้องเป็นยังไงบ้าง หกเดือน
กระโหลกนี่ดีขึ้นไหม ติดหรือยัง ดีขึ้นค่ะ ยังมีช่วงหลังยัง
ยังเหลืออีกสองจุดที่ยังไม่ติด แล้วเวลาเด็กที่มีหัวใจสองห้อง
ที่คนปกติมีสี่แต่ว่าน้องมีสองห้อง
ส่งผลในความทรมานอะไรให้กับน้องบ้าง น้องจะเหนื่อย
เหนื่อยง่ายกว่าคนปกติใช่ยิ่งโตยิ่งเหนื่อยยิ่งโตยิ่งเหนื่อย
เพราะว่าเขาต้องใช้พลังเยอะ ใช่ก็เหมือนเหมือนรถยนต์
เคยมีสี่สูบเหลือทำงานแค่สองสูบมันก็จะโหลด
ดูแลยังไงคะดาว ไม่ให้น้องร้องมากแล้วก็ให้นมทาง
สลิงสายยาง ค่ะวิธีการรักษาเพื่อให้น้องดีขึ้นต้องรักษาน้องยังไงบ้างคะ
หมอบอกว่าต้องผ่าตัดผ่าหัวใจเพื่อที่จะให้น้องแบบมีแบบเส้น
ขยายปอดอะไรแบบไปเลี้ยงเส้นเลือดไปเลี้ยงปอดอย่างนี้ค่ะ
ที่จะผ่าที่ว่าเนี่ยผ่าเมื่อไหร่ อ่ามีนาผ่าอะไรบ้าง
ผ่าหาเส้นเลือด ผ่าหาเส้นเลือดเพื่อแบบอันไหนที่มันตีบจะได้ขยายก่อนเพื่อให้เลือดเดินได้คล่องขึ้น
จะได้ใช้หัวใจสองห้องตรงนั้นได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ใช้เงินประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าจะผ่าอันนี้เคสนี้ เคสนี้ก็หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ในการผ่าหาเส้นเลือดตรงนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทณปัจจุบันคุณดาวถ้าไม่มารายการของเรามีเงินเก็บเท่าไหร่แล้ว
ไม่มีเลย ไม่มี สักบาท
เอาแล้วถ้าไม่มีเงินทำไงอะ ก็ เขา มีสังคมสงเคราะห์ช่วย
แต่ว่าเราต้องออกครึ่งนึง แล้วครึ่งหนึ่งที่ว่ามีไหม ก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไง ยัง
ก็ยังมืดมนต์อยู่ค่ะ งั้นอย่ารอช้าคุณป่านี่คือภาวะเร่งด่วนในหัวอก
คนที่เป็นแม่นะคะเรามาแข่งเพลงที่สองกันเลยดีกว่าเพราะว่าเพลงที่สองมีมูลค่าสองหมื่นบาทค่ะคุณดาว
ตอนนี้มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่น บาทถ้าพร้อม อินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ
ครับ เป็นไงคะคุณดาว ไหวไหม ไหวค่ะ เพลงที่แล้วบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพลงนี้ประมาณ
โหลดมันเหลือห้าสิบเลยนะครับแต่ยังไหว นะฮะ ตอนนี้คุณดาวมีอยู่แล้ว ยังไหว
หมื่นบาทแน่สามารถหยุดได้นะครับถ้าอยากหยุดถ้าไม่อยากเสี่ยงไม่อยากเล่นต่อ
ก็รับหนึ่งหมื่นแต่ถ้าเกิดสู้แล้วร้องผิดหนึ่งหมื่นที่มีอยู่ถูกหักออกครึ่งหนึ่งเหลือห้าพัน
มีสิทธิ์ใช้ได้ เอาละครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณดาวครับในเพลงนี้สู้หรือหยุดครับ
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายด้วยกันนะครับ
มีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงที่สองนี้คุณดาวจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

คุณดาวคะทำให้เต็มที่นะคะ

เอาละครับตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วยนะครับ

โดยห้ามร้องผิดแม้แต่คำเดียว

เมื่อเหงาก็เจอมาพลัำมาเพอแล้วเธอก็หาย
บินมาไต่มาต่อเด็ดดอมแล้วลาลับไป
ผีเสื้อทำกับดอกไม้ เหมือนที่เธอทำกับฉัน
ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม
บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไป ก็ทรมาน
อยากหายไปจากตรงนี้ก็ถูกความคิดถึงทัดทาน
ปากแข็งได้ไม่นาน ก็หวั่นไหว
ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
จึงไม่อาทรพิษความเหงาจากหัวใจ
อยู่ให้เขามาตอม ยอมให้เขาทิ้งไป
ใช่สิพี่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ
เมื่อไรถึงพอหรือฉันต้องรอให้ชิน
ให้เธอโผบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ
รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเอ่อคอ จึงไม่พอให้เธอเห็นใจ